สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่ฉะเชิงเซากำลังเป็นปริศนากันอยู่ค่ะ
ว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตจากอะไรฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมนะคะ
ผู้ชายอายุห้าสิบหกปีนะคะคือเสียชีวิตปริศนา
คาบสร้อยพระเอาไว้ในปากค่ะตอนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
แล้วมือกับเท้าก็ถูกมัดอยู่ที่สระน้ำท้ายบ้าน
นี่คือลักษณะการเสียชีวิตของเขาค่ะคาบสร้อยพระเอาไว้ในปาก
มือเท้าถูกมัด โอ้ยต้องมีคนมัดเขาแล้วมั
แล้วไปอยู่ที่สระน้ำท้ายบ้านเกิดอะไรขึ้นกับนายประทุมงามสง่าค่ะ
นะคะศพถูกมัดอยู่ในท่าพนมมือเชือกโยงไปที่ขาทั้งสองข้าง
ปากคาบสร้อยพระศพลอยอยู่กลางสระน้ำท้ายบ้าน
กล้องวงจรปิดนะคะที่เห็นก็คือว่าที่ร้านขายของชำ
ร้านขายของชำเป็นจุดที่นายปฐุมไปซื้อเบียร์สองขวดค่ะ
อันนี้คือภาพตอนที่เขาไปเจออันนี้คือภาพกล้องวงจรปิด
นายปฐุมที่สวมเสื้อเชิดแขนยาวรองเท้าบูธสีดำคุณผู้ชมค่ะ
ไปซื้อเบียร์สองขวดช่วงเย็นวันที่เก้าพฤษภาคม
นี่เป็นภาพสุดท้ายแล้วเขาก็หายตัวไป
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะหลังจากนั้นหายตัวไป
เจ้าของร้านบอกว่าวันนั้นที่เขามาซื้อเบียร์ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
ท่าทีก็ปกติไม่ได้มีท่าทีของคนคิดสั้น
แต่แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งทำไมซื้อเบียร์
เพราะว่านายปฐุมปกติเป็นคนที่ไม่ดื่ม

อ่าหลังจากนั้นมาพบศพเช้าวันรุ่งขึ้น
เขาบอกเขาไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ปกตินายปฐุมเป็นคนอารมณ์ดีจะเอาผักมาฝากขายทุกวัน
เจ้าของร้านของชำบอกว่าเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
จากความขัดแย้งเรื่องในหน้าที่ดิน

อาจจะเป็นเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือเปล่า

ญาติญาติของนายปฐุมก็สงสัยว่านี่ฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม
เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยมาปรับทุกข์กับพี่สะพ้ายบอกเหนื่อย

สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงมีเชือกผูกเท้าและมือ

ชนสูตรเบื้องต้นค่ะบอกว่าขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
และไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ

ตำรวจสพแปลงยาวตอนนี้ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
แต่ก็ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
กำลังรอผลชนสูตรและสืบสวนอย่างละเอียดค่ะ
ส่วนญาติได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนพเกตวนารามแล้วค่ะ